เขาเห็นกัน เก้าเก้า

นะ มันเข้าไปแล้วไปฉกตับออกมาแล้วมันก็ไป ฉัน

พี่เราทำไมต้องใส่เกลือกับอ่าขมิ้นด้วย

ทำไมมี ลูก ก็เขาเป็นแมวอยู่แล้ว

ว่าเออ ก็ให้เขากินก่อนนะ

ให้เขากินเสร็จแล้วเราก็ค่อยขอว่าเออเนี่ย

อยู่ งอ เออ ไม่ต้องหรอกเปียกเขางออย่างเงี้ยสวยแล้ว
ข้างหลังสองหางข้างหน้ามันก็มีห้าแล้วก็มีสี่
แล้วก็มีห้ามีสี่เอ๊ะมันเก้าขานี่หว่าขาหน้าก็เก้า
ขาหลังก็เก้ารวยๆนะ นี่ไม่ได้ละเดี๋ยว รวย
ไปซื้อของเพิ่ม ของเนี่ยมันดีอยู่กับตัวแล้ว ไปลงอาคมเสร็จปุ๊บอะ
นะ ว่า ซื้อ เอามาให้ เงินเอาทองมาให้นะ
กินยี่สิบมัดจ้ะ อย่างนั้น อย่างนั้นอย่างนั้นเอามา เมื่อเช้าน้องอะไรก็คลอดลูก